เรื่องนี้ฮะสาวสระบุรีเนี่ยภาวะเลยเพราะว่ามีชายแต่งกายคล้ายพระเนี่ย
มายื่นซองให้ขอทำบุญนะฮะเธอก็ทำบุญไปร้อยบาทใส่ซองเรียบร้อยแล้ว
แต่พระไม่ยอมไปไหนเลยมาพูดคุยกับเธอในเชิงลามกอนาจารย์
ถามเธอว่ามีผัวมีลูกไหม
เธอก็บอกว่ามีผัวแต่ไม่มีลูกแล้วทำไมถึงไม่มีลูก
รู้ไหมเขาทำลูกกันยังไง เอาชวนคุยแต่เรื่องใต้สะดือ

ผู้หญิงคนนี้บอกโอ้โหแปลกใจมากทำไมพระต้องมาคุยเรื่องนี้กับเธอนะครับ
นี่แหละฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะเห็นว่าผู้ชายคนนี้แต่งกายคล้ายพระ
สมุดกับซองทำบุญเดินเข้ามาในร้านรับส่งพัสดุ
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีเข้ามาพูดคุยกับพนักงานของร้าน
เกือบสิบนาทีก่อนจะเดินออกจากร้านไปนะฮะ
คลิปนี้นะครับสาวพนักงานในร้านนำมาโพสต์ไว้โดยบอกว่า
คนนี้เป็นมิจฉาชีพแต่งกายคล้ายพระพูดจาโรคจิตอย่าหลงเชื่อนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเช้าของวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีก็บอกพี่กัดมาเรียบร้อย
ทีนี้ทีมข่าวของเราสนใจเรื่องนี้ครับก็เดินทางไปที่ตำบลตานเดี่ยว
อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีซึ่งเปิดเป็นสำนักงานรับส่งพัสดุนะครับ
แล้วก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็นผู้เสียหายคือนางสาวกรวิพา
อายุยี่สิบห้าปีเธอก็เปิดร้านตามปกติแล้วครับ
เธอก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าในวันเกิดเหตุคือ สิบเจ็ด ธันวาคมเนี่ย
มีคนที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์เดินเข้ามาในร้านแล้วก็ยื่นซองให้ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี
ที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ตัวเธอก็ไม่ได้คิดอะไรทำบุญก็คือทำบุญใช่ไหม
ก็เลยทำบุญไปใส่ซองไปหนึ่งร้อยบาท
หลังจากชายแต่งกายคล้ายพระรับซองไปแล้ว ไม่ยอมไปไหนคุณ นะฮะ
ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้แหละฮะจากนั้นก็ชวนฉันคุยนะครับ
คุณกรวิพาบอกว่าพระเนี่ยชวนคุย ถามว่าโยม โยมเนี่ย มีผัวหรือยัง
มีลูกหรือยัง ตัวของนางสาวกรวิภาก็ตอบกลับไปบอกว่า
มีสามีแล้วค่ะแต่ยังไม่มีลูกคือตอนนั้นก็นึกว่าพระท่านทักตามปกติใช่ไหม
ชายหัวโล้นห่มเหลืองคนนี้ชวนคุยต่อไม่ยอมไปไหนอีกนะฮะ
ถามอีกว่าเอ้าทำไมไม่มีลูกล่ะมีผัวแล้วแล้วทำไมไม่มีลูกล่ะ
ผู้ชายกับผู้หญิงเขาอยู่ด้วยกันเขาก็มีลูกกัน
แต่นี่ทำไมไม่มีลูกล่ะนอนด้วยกันทำไมไม่มีลูกล่ะ
แล้วพระท่านก็บอกอีกด้วยนะคือคือไม่รู้ว่าเป็นพระหรือเปล่า
เอางี้คือเขาพูดว่าถ้าอยากมีลูกต้องให้ผู้ชายปล่อยน้ำอสุจิ
รู้จักไหมน้ำอสุจิเนี่ยขาวอะไรอย่างนี้นะครับ
พระพูดเรื่องราวแบบนี้จนทำให้ผู้หญิงคนนี้เงียบไม่อยากคุยด้วยเลย
พระก็ยังถามอีกว่าเกิดปีอะไรเธอบอกว่าเกิดปีกุล
ปีกุลนะมันโชคไม่ดีล้างไม่ดีนะต้องอย่างงุ่นอย่างนี้
แล้วก็ย้อนมาถามเรื่องมีลูกไม่มีลูกวิธีการมีลูกอะไรอีกนะฮะ
ฟังเสียงของคุณกรวิพาเล่าให้ฟังนะครับ
หนูเกิดปีอะไรหนูก็เลยบอกว่าหนูเกิดปีปีกุลค่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยปีนี้คนเกิดปีนี้โชคไม่ดีรางไม่ดีนะ
ผู้ชายไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้หนูก็
หนูก็เริ่มเงียบแล้วค่ะแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ย
อยากมีลูกอะก็ต้องให้ผู้ชายปล่อยน้ำอสุจิออกมานะ
แล้วเขาก็ทำไม้ทำมือค่ะแล้วก็บอกว่าน้ำอสุจิอะ
รู้ใช่ไหมที่มันเป็นน้ำสีขาวๆอะอะไรเงี้ยต้องปล่อยใส่ตัวเราเราถึงจะเราถึงจะมีลูกมี

นี่แหละไอ้คำถามตรงนี้แล้วก็คำบอกของคนที่หัวโล้น
แต่งกายคล้ายพระพอบอกกับนางสาวกรวิพาเกี่ยวกับน้ำอสุจิเนี่ย
คุณกรวิพาบอกตัดสินใจไม่พูดด้วยเลยนะคุณ
ไม่พูดกับผู้ชายคนนั้นเลยแต่ว่ากลัวมากนะ
ภาวนาในใจบอกโอ้โหเมื่อไหร่จะออกจากร้านฉันไปสักที
ออกไปเร็วเถอะนะครับแต่ทีนี้ฮะ พอผู้ชายหัวโล้น
คนนั้นแต่งกายคล้ายพระคงเห็นว่าคุณกรวิพาไม่พูดด้วยนะฮะ
ก็เลยเดินออกจากร้านไปคุณกรวิพาบอกว่ารู้สึกกลัวมาก
จากนั้นก็รีบโทรบอกกับแฟนนะฮะให้มาที่ร้าน
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะซึ่งทางตำรวจเองได้ส่งตำรวจ
สายตรวจออกตามหาแต่ก็ยังไม่พบนะครับ
ซึ่งตัวของคุณกรวิพาบอกว่าอยากจะฝากเตือนภัย
อย่าทำบุญกับพระรูปนี้พระจริงพระปลอมหรือเปล่า
ก็ไม่รู้แล้วมาพูดจาลามกอนาจารย์แบบนี้
ซึ่งเธอคิดว่าคนคนนี้คือมิจฉาชีพเป็นอันตรายต่อสังคม
ก็ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุที่มากกว่าการแค่พูดคุยหรือเปล่านะฮะ
อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่วัดจำศิลป์ที่แก่งคอยสระบุรีนี่แหละค่ะ
ไปขอพบท่านเจ้าอาวาสวัดจำศิลป์
ทีนี้ไม่พบเจ้าอาวาสเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยไปประชุมคณะสงฆ์ที่วัดพระพุทธบาท
เพราะว่าจะไปสอบถามเกี่ยวกับพระสงฆ์ที่ออกเรียรัยแจกซองผ้าป่านี่แหละค่ะ
รู้ว่าเป็นพระลูกวัดที่นี่หรือเปล่าหรือว่าพระจริงพระปลอมหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้ได้ข้อมูลนะครับจากพระสงฆ์ลูกวัด ท่านหนึ่งรูปหนึ่ง
บอกว่าช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาเมื่อวานนี้
ตำรวจชุดสายตรวจสพแก่งคอย
ได้นำพระสงฆ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยมาให้พระครูวิริยะธรรมพิทักษ์ทองสุขท่านเจ้าอาวาสวัดจำศีลแห่งนี้นะครับสอบถามกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งตัวพระสงฆ์ในคลิปก็ยอมรับว่าเป็นตัวเขาจริง
แล้วก็เป็นพระสงฆ์จริงๆ จำวัดอยู่ที่กาญจนบุรี
ก็ต้องไปตรวจสอบอยู่นะว่าเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์ที่

แล้วก็พระครูวิริยธรรมพิทักษ์เนี่ยนะครับ
ก็ทำการตักเตือนไปแล้วทำทันบนไปแล้ว
สอนระเบียบของสงฆ์และไม่ให้กลับมาเรียราย
เขตพื้นที่ตำบลตานเดี่ยวอำเภอแก่งคอยอีก
แล้วก็จะได้ส่งตัวกลับวัดในจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ
ก็ต้องไปดูนะเพราะว่าซองที่ถ้าเป็นพระจริง
ซองที่พระจริงรูปนี้ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี
กองละ๑เก้าสิบเก้าบาทที่เอาไปยื่นให้แก่นางสาวกรวิพาเนี่ย
เป็นซองที่ระบุชื่อของสำนักสงฆ์ถ้ำเขาปัวน้อยตำบลจระเข้เผือก
อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ก็เจ้าหน้าที่ทางสงฆ์ก็คงต้องไปตรวจสอบต่อแหละ
ว่าเป็นพระสงฆ์ของสำนักสงฆ์นี้จริงหรือไม่นะฮะ